เรื่องของอาหารในโรงเรียนสำหรับเด็กหน่อยไหมคะ?

เห็นเขาบอกว่าโอ้โหชาวเน็ตแชร์กันเยอะเลยนะครับ
สต์นี้คุณพ่อคุณแม่เองก็ออกมาบ่นกันอุบเลยเฮ้ย
นี่ไง นี่แหละในจานหลุมอะเป็นกับข้าวเป็นภาพแบบ ครับ
คือหลายคนก็บอกบางจานมันก็ไม่ได้น้อยนะ
ข้าวนี้พูนเลยแต่กับข้าวมีอยู่แค่นั้น
และอันที่ลาดข้าวเนี่ยมันมีประโยชน์หรือเปล่า
คุณค่าทางโภชนาการครบไหม
ค่ะเออแต่ต้องฟังคำชี้แจงจากโรงเรียนเช่นเดียวกันนะคะ
มีข้อความแบบนี้ว่าเมื่อไหร่งบอาหารกลางวันจะถูกพัฒนา
กระโชคโชคชัยโอ้โหนี่ค่าอาหารโรงเรียนของโรงเรียน
นักเรียนพันกว่าคนเห็นลูกชายขอเงินเพิ่มทุกวัน
บอกกับข้าวไม่น่ากินไม่อร่อยไปกินบะหมี่สำเร็จรูปอร่อยกว่า
ก็ไม่คิดว่าจะออกมาสภาพแบบนี้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมครับผู้สักข่าวของเราเลยเดินทางค่ะ
ไปที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะไปพบกับนายอาริยะวาดไทยสงฆ์นะคะ
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนผอชี้แจงบอก
การดำเนินงานการอาหารกลางวันเนี่ยตามระเบียบทุกอย่าง
ตามระเบียบจากต้นสังกัดเลยที่โรงเรียนต้องบอกก่อน
มันมีปัญหาว่าโรงอาหารเนี่ยขนาดใหญ่ไม่เพียงพอ
ก็เลยให้วิธีใช้วิธีให้แม่ครัวทำอาหาร
และเอาไปให้จัดส่งให้เด็กถึงที่ชั้นสี่ของอาคารเลย
ทีนี้เขาก็จะให้ทั้งครูประจำชั้นให้นักเรียนตักอาหารกันเอง

แต่มันเป็นไปได้ไหมว่าเด็กบางคนตักอาหารได้น้อย
แล้วก็มีการถ่ายรูปโพสต์ลงในโซเชียล
หรือเด็กบางคนเหมือนสมมุตินะ
อยากทำคอนเทนต์ตักน้อยมาหน่อยแล้วก็โพสต์ว่าได้กินแค่นี้

แต่จริงพอบอกว่ายอมรับโรงอาหารไม่พอ
ไม่สามารถตักแจกตรงนี้ได้ไม่สามารถมานั่งกินกันตรงนี้ได้

บางทีเรื่องของการตักในปริมาณที่เหมาะสมถูกต้อง

ใช่มันก็เลยอาจจะทำให้เกิดการเข้าใจผิดนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าจริงถ้าอาหารไม่พอนักเรียนเนี่ย

ก็เลยคิดว่าอาจจะมีคนเอาภาพอาหาร
ไปโพสต์เป็นกระบวนการทำลายชื่อเสียงของโรงเรียนค่ะ
พอหลังจากนั้นผมก็ทราบข่าว
แล้วก็ให้คุณครูประจำชั้นแล้วก็นักเรียนเนี่ย ได้ตักรับประทานอาหารเองนะครับ
ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ ก็เริ่มเมื่อวานซึ่งว่า
ผมผมก็ยังกำลังหาสาเหตุอยู่ครับว่าเกิดจากประเด็นไหนครับ
ก็ผมผมได้สอบถามหัวหน้าโครงการอาหารกลางวันนะครับ อ่า
ท่านก็บอกว่าจัดได้พอเพียงแล้วก็โดยหลักก็คือว่า
หากไม่พอเด็กก็สามารถเรียกเพิ่มได้ นะครับก็คือสามารถเรียกเพิ่มได้จนอิ่ม
อ่าผอบอกนะ เดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยจะมีการกำกับควบคุมดูแลการ
ดำเนินการของโครงการอาหารกลางวันนะให้มันเกิดประโยชน์ต่อนักเรียนมากที่สุด
แล้วอาจจะมีจุดรับประทานอาหารให้เด็กๆเพียงพอทั่วถึงควบคุมการตักอาหารโดยครูเวรแล้วก็แม่ครัวด้วยค่ะ
คือแต่บางอย่างนะเรื่องของปริมาณมันอาจจะไม่เป็นปัญหา
มันอาจจะมีปัญหาเรื่องของแบบไม่อร่อยหรือเปล่าหรือไม่หลากหลายด้วยหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องจัดให้ถูกสุขลักษณะนะฮะ